หนุ่มสิงห์บุรีวัยสามสิบปีร้องไห้โฮเลย

ย่องเข้ารักตู้บิจักษ์วัดดังนะครับ

ร้องไห้เสียใจนะครับ
นาทีที่คนร้ายย่องเข้าไปขโมยตู้บริจาคในโบสถ์

แล้วก็ถูกปิดประตูขังไว้ภายในโบสถ์
ก่อนที่จะถูกแจ้งตำรวจและตำรวจก็เข้ารวบตัวครับ

พบชายถอดเสื้อนุ่งเกงสีดำนั่งร้องไห้อยู่นะครับ
ทราบชื่อก็คือนายสุกอายุสามสิบปี
อยู่หมู่สามตำบลรามันอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี

ให้การทั้งน้ำตาสะอึกสะอื้นนะครับว่า
ตัวเองไม่ได้มีเจตนาเข้าไปลักทรัพย์เงินตู้บริจาค
แต่เกิดจากขณะที่เดินผ่านบริเวณโบสถ์ของวัดต้นสน
แล้วเห็นคู่อบริเดินผ่านมา
ด้วยความกลัวนะฮะจึงได้วิ่งหนีเข้าไปแอบในโบสถ์
พร้อมกับนำตู้บริจาคมาบังร่างกายไว้
หวังจะอำพรางสายตาคู่อบริ
ซึ่งหากคู่อริตามเข้ามาจะได้ไม่พบไม่เจอเขา
ซึ่งพระที่นั่งดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นเข้า
ว่าเข้าไปในโบสถ์เพียงลำพัง
จึงให้ปิดประตูขังไว้เลยนะฮะแล้วก็แจ้งตำรวจเข้ารวบตัว
ตัวเขาเองบอกโอ้เสียใจโดนจับนะฮะถึงกับร้องไห้ระบายอารมณ์
ก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เรื่องต้นตำรวจได้ตรวจประวัติอาทยากรรมของนายสุข
พบว่ามีคดีรักทรัพย์ติดตัวอยู่สองคดี
ในสองคดีเป็นการเติมน้ำมันรถจักรยานยนต์แล้วไม่ยอมจ่าย
ขี่รถหนีไปหลังเติมน้ำมันจนเต็มถังก็ชักดาบไปนะครับ
ตำรวจตรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นว่ากำลังยกตู้บริจาคจริง
นำตัวนายสุกไปสอบสวนขยายผลดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เพราะว่าตำรวจไม่เชื่อนะครับว่านายสุขหนีคู่อบริเข้ามาพยายามจะหลบอยู่ในโบสถ์แห่งนี้
แต่ตำรวจเชื่อว่าเป็นการเข้ามาขโมยทรัพย์สินนั่นเองนะครับ